กินปัด

สวัสดีครับผมแซคชุมแพรครับผม
ที่จะมากินล้างบางในวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเขาเป็นสาวสวยนะครับ
มากความสามารถนะครับไม่ว่าจะเป็นพิธีกร ร้องเพลง
แล้วก็เต้นเต้นเต้นเต้นแล้ววันนี้ผมก็ต้องแบบกระปี้กระเป๋า
เพื่อจะไปสู้กับเขาครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับ
นัดเขาไว้ที่นี่ครับผมถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันที่
ย่านวัชรพลกรุงเทพมหานคร

เมนูหลากหลายซึ่งทุกจานปรุงด้วยผักออร์แกนิคล้วน
นอกจากนี้ยังมีเครื่องดื่มคอยบริการ
โดยเฉพาะกาแฟสดจากวังน้ำเขียวรสชาติเยี่ยม
อยากให้คุณผู้ชมได้มาลองกันครับ

พี่เป๊กอยู่ในนี้หรือเปล่าครับ

พี่เป๊กกี้ครับ พี่เป๊ก ออกมาแล้วครับ อุ้ยสวัสดีครับพี่

มายังครับ อยู่อยู่อยู่ตรงไหนครับ ขอบคุณครับ มาแล้วค่ะอยู่ทางด้านนู้น
อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ โอ้โห ไม่เจอกันตั้งนานนะครับ โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดี
น่ากลัวมากเลยอะ ใครใครน่ากลัวมีตรงนี้มีแต่คนสวย อ่า

สวยลงเป็นกองเลยครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนนะถ้าไม่เจอกันตั้งนานมันควรจะสวยขึ้น ถ้าสวยลงไม่ต้อง

พี่ก็คืออ่อนแรงแล้ว ก็คือสวยลงนั่นแหละอ่อนแรงไงเช้าๆนิดนึง ทำไมนะครับ และแขกรับ
เชิญในวันนี้ก็คือคุณเป็กกี้ศรีธัญญานั่นเองครับ
แต่วันนี้บอกเลยว่าโอ้โหเจอแซคดีใจนะเนี่ย

กาแฟที่นี่ดีมากกินแล้วนะยายไม่ได้พักผ่อนเลย

ว่ากาแฟเขารสเลิศมากเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านที่อื่นก็มีแต่เราไม่ไป
เรามาร้านนี้ แสดงว่าพี่เป๊กกี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมมาก
ไปฟังจากปากคุณผู้จัดการร้านกันครับ
เจ้าของร้านเขาอยากมีการเปลี่ยนแปลงของทางร้านให้มันดีขึ้น
โดยการนำผักที่ปลูกไว้แล้วมาทำเป็นอาหารให้ลูกค้าได้ทาน
ผักออร์แกนิกที่เราปลูกคือเราดูแลเองเราไม่มีสารเคมี
เรารับประกันได้เลยว่าอาหารที่เรานำไปเสิร์ฟคืออร่อยสะอาดแน่นอนครับ

เป็นไงฮะนี่ไม่ต้องโหนานเดี๋ยวก็มีคนบวชหรอก

วันนี้สั่งมาให้ตัวพี่เองเป็นกระดูกหมูอ่อนผัดพริกขี้หนูสวน
เสิร์ฟกับข้าวผัดเกลือหิมาลัยดำเป็นกระดูกหมูอ่อน
อายุประมาณแบบ เจ็ดแปด เดือนอ่อนแบบกรุ๊บกรุ๊บอย่างนี้เลย

และตรงนี้เป็นสลัดหมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นยำไทยเห็ดกรอบนะคะ
ส่วนอันนี้เป็นทะเลต้มมะนาว
ของแซคเนี่ยเป็นข้าวหมูทอดไลท์เฮาส์เป็น signature ของร้านเขาด้วย
แต่ว่าก่อนที่น้องแซคจะทานอันนี้พี่สั่งกาแฟไว้ให้แล้ว
อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นกาแฟที่เลิศมาก

แล้วเขาไม่ได้นั่งรถมาแต่ละเม็ดเขาเดินเท้ามาด้วยตัวเอง
แล้วมาถึงที่เนี่ยแข็งแรงกินแล้วดีเพราะว่าคาเฟอีนต่ำ

นี่แหละอร่อย

รู้สึกว่าคาเฟอินเยอะแล้วมันแบบว่าไม่ดี
ต่อสุขภาพอยากให้มาร้านนี้ Lighthouse Cafe ไม่ขมครับ
กำลังพอดีเลยแล้วก็มีความหอมของน้ำผึ้ง
จะหมดแก้วแล้วนะมีอะไรอีก
นอกจากกาแฟที่คุณเป๊กกี้ภูมิใจนำเสนอแล้ว
ทางร้านก็เตรียมเมนูเด็ดไว้หลายอย่างที่ล้วนแต่ใส่ใจในสุขภาพของลูกค้า
ไม่ว่าจะเป็นสลัดหมูสามชั้นทอดน้ำปลาที่เลือกใช้หมูสามชั้นคุณภาพดี
ลอกหนังออกแล้วหมักหมูวันต่อวันด้วยสูตรพิเศษเฉพาะของทางร้าน
แต่อยากให้ชิมอันนี้ก่อน Pirate of the Caribbean
เอามาใส่ในนี้แล้วเอาเนื้อทิ้งไปแล้ว

อันนี้เป็นแบบว่าสลัดสามชั้นนะคะ

มาทานบ่อยเพราะว่าใกล้บ้านตรงเนี้ย

เพราะว่าพี่เป็นไฮโซเรียบคลองสอง
ปกติไฮโซก็ต้องอยู่ทำในเมืองสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไฮโซเรียบคลองสองไม่มีใครแย่ง
ผักอันนี้คือเขาเป็นแบบปลูกเองแบบ

เพราะว่าของที่นี่เขาแบบอร่อยจริงๆ

กรึ๊บเข้าลิ้นกรึ๊บเข้าเนื้อกรึ๊บ
เข้ากระเพาะกรึ๊บย่อยกรึ๊บเป็นพลังงานดีกรึ๊บ
เอาเลยครับผม
กินยังไงให้สวย อืม

หมูเด้งกระทบลิ้นแล้วแบบ
ในนี้เขาใส่แตงกวาดอง มะกอกดอง อ่า

ข้าวหมูทอดไลท์เฮาส์ค่ะ
ข้าวหมูทอดไลท์เฮาวส์
หมูสันคอหั่นลูกเต๋าแล้วหมัก

จากนั้นโปะด้วยกระเทียมเจียว

และลาดด้วยน้ำเกรวี่
อันนี้เขาเอาหมูไปหั่นแบบ

และในนี้หมักซอสสูตรลับ

พี่รอลุ้นเลยนะหวังว่าแซคจะถูกใจนะคะ

เพราะว่าผมเชื่อใจพี่เป๊กกี้ครับผม

ทางร้านเขาทำดีแต่เขากลัวพี่ใส่ยาพิษต่างหาก
เวลาไปทานด้วยกันนะไม่กล้าลุกเข้าห้องน้ำเลย

ซีฟู้ดคือที่ไหนก็คือซีฟู้ดอะ
แต่ซีฟู้ดที่นี่มันเป็นซีฟู้ดที่แบบว่า

กับกระเทียมแล้วก็กากหมูอะ อ่า
คือมันเข้ากันมากอร่อยมาก
ที่พิเศษสุดยังมีเมนู
กระดูกอ่อนผัดพริกขี้หนูสวน

ซึ่งจะได้กลิ่นหอมของกรรมฐานไข่ต้ม
รับรองแปลกไม่เหมือนใครจริงครับ

อันนี้เป็นกระดูกอ่อนผัดพริกขี้หนูสวนนะคะ

คือข้าวผัดเกลือนะพี่บอกแซคก่อนว่าทานไปแล้วอะ

กรรมฐานแบบนิดนิดแล้วมันจะแบบว่า
เหมือนความรู้สึกว่าเรามีไข่ต้ม

เดี๋ยวแบ่งให้แซค อุ้ยน่ารัก

นิดหนึ่ง อ่า นิดเดียว พอแล้วครับ นิดเดียวจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ
กินอะไรเยอะแยะให้ชิมข้าวก่อนอ๋อครับ

คืออะไรครับ นี่แหละ

ร้านนี้คือบอกเลยว่าตั้งแต่กินมานะ

ผมกำลังแบบอินกับรสชาติของมันอยู่ครับ

บางร้านเขาใช้กระเทียมใหญ่กระเทียมจีนไม่อร่อย

มันจะมีความเผ็ดของกระเทียมด้วยความเผ็ดของพริกด้วย
แต่ว่าไม่ได้เผ็ดจนฆาตกรรมเราอะ

ที่นำมาทอดจนเหลืองอร่าม

แอบซ่อนน้ำยำไว้ข้างล่าง
จะเป็นอย่างไรต้องมาลองกันครับ

นี่แหละมันต้องคลุกอย่างนี้

ปุ๊บ อืม ฉ่ำเผ็ดหวานเค็มมาผสมกันแล้วมัน
แบบมันพอดีมันเจอกันในส่วนของความพอดี

จริงสูตรปุ๋ย อย่ามาหลอกรู้นะ และปิดท้ายด้วย
ทะเลต้มมะนาวที่ยกเครื่องทะเลทั้งหมึก
กุ้งต้มจนได้ซุปรสจี๊ดจาดหอมมะนาวครับ

มาทานครับลองชิมดูครับ

ทำไมใจดีจังอะดูแลสุภาพสตรีได้ดีมากเลยอะ เพราะเทปที่แล้วครับพี่จียอน

ต้องเอาใจผู้หญิงให้เป็นแล้วก็ให้
เก่ง ใจเนาะ แซคครับ เยอะเกินไปไง ก็เหมือนพระครับผม

สมกับเป็นทะเลต้มมะนาวจริงครับ

ไมครับ กุ้งกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งกุ้งกุ้ง บอกได้เลยครับท่านผู้ชมครับร้าน Lighthouse Cafe อร่อยเชี ย บ คุยกับกล้องครับผมตากล้อง ครับไม่ได้กินนะ และร้านต่อไปที่เราจะไปทานนะครับผม เชีย บ คุยกับใครอะ อ๋อ
บอกได้เลยว่าเอาใจพี่เป๊กกี้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นร้าน
มังสวิรัติครับผม อ่าเยี่ยมเลยพี่ชอบมังสวิรัติ
อ่าเป็นร้านสุขภาพ healthy healthy ครับผม
กินแล้วแบบว่าท้องไส้แบบว่าสะอาดครีมในนี้เลยเป็นผัก
แบบพวกไฮโดรลิก ออกจากไหนก็ไม่ใช่นะ เอ้ยครับผมไม่ใช่เอ้ ย
ขายกัน อืมไปทานกันเลยนะครับ อาหารคลีน ไปเลยครับ ไปค่ะ
ครับแล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่เชษนะครับ
นะครับผมนี่ก็คือของที่ระลึกนะครับ
จากทางรายการมามอบให้ด้วยครับใช่ ในนี้จะเป็น ขอบคุณครับ
ซองผ้าป่าและซองกระถิ่นนะรบกวนพี่ใส่ซองให้พวกเราด้วยนะ

เต็มเปี่ยมด้วยเมนูสุขภาพ
พร้อมบริการสายเฮลตี้ทุกหมู่เหล่า
เปิดบริการแปดโมงเช้าถึงสามทุ่ม

หากใครชอบบรรยากาศอบอุ่นและรักสุขภาพ
ขอเชิญมาลิ้มลองกันครับ
กินล้างบาง
กินล้างบาง

กินล้าง
กินล้าง
กินล้าง
กินล้าง

ปีมีเมนูหลากหลายไร้ผงชูรสรับรองรสชาติกลมกล่อม
จนแทบไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นอาหารเจ และตอนนี้นะครับ
เราก็อยู่ที่ร้านเวจจี้เชฟนะครับผม โอ้โหเป็นอาหารร้านอาหารเจ นะครับผม ค่ะ ถูกต้อง ร้านนี้นะคะไม่ใช่เวจจี้เชฟธรรมดาเป็น
แต่ละเมนูนะครับบอกได้เลยว่า อันนี้ก็เหมือนปลาอันนี้ก็เหมือนไก่ แต่ว่าทั้งหมดไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะอันนี้เป็นอาหารเจแท้แท้แท้ แท้เลยเครื่อง ปรุงทุกสิ่งทุกอย่างใดๆไม่มีแบบว่าส่วนผสมที่มีเนื้อสัตว์เลย อ่า ไม่มีเนื้อสัตว์ ชื่อนิดนะคะ ชื่อจริงสุตาพัฒน์พรามแก้วค่ะ

เพราะนี่กับแฟนก็ทานเจมาอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยอยากมาเปิดร้านอาหารเจ ให้คนทั่วไปได้ลองชิมว่าอาหารเจเดี๋ยวนี้เหมือนอาหารปกติไม่ได้เหมือนเป็นอาหารเจเหมือนภาพลักษณ์เก่าๆที่มีแต่ผัดผัก
รสชาติอาหารจะอร่อยเลยสำคัญที่วัตถุดิบค่ะวัตถุดิบต้องสดวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นพวกเนื้อเทียมพวกปลาเจพวกเนี้ยค่ะ
เราจะทำเองทุกขั้นตอนเพื่อเลี่ยงพวกวัตถุกันเสียทุกเมนูที่ร้านเราจะไม่ได้ใช้ผงชูรสค่ะ
ที่ร้านทำเนื้อปลาเองเริ่มจากแช่ถั่วเหลืองแช่ข้าวสาลีทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ
แล้วก็มาปั่นปั่นให้ละเอียดเสร็จแล้วก็เอามาห่อด้วยสาหร่ายฟองเต้าหู้แล้วก็นำไปนึ่งอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ไก่กรอบวัตถุดิบใช้จากโปรตีนข้าวสาลีนะคะนำมาแช่น้ำแล้วก็ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆๆๆที่เห็นนะคะ
ก็คือเป็นการฉีกแล้วก็นำไปปรุงรสแล้วก็นำไปทอดค่ะ
ถ้าเกิดท่านใดที่สนใจทานเจนะคะหรือว่าเพิ่งเริ่มลองหัดทานเจค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ลองมาทานอาหารที่ร้านดูนะคะ เฮ้ยร้านนี้เป็นร้านที่พี่ทานประจำเลย
อ่า ใช่ร้านนี้อร่อย แล้วก็มีดารานะครับผมนักร้องมากินกันเยอะแยะ
เขามีขึ้นบิลบอร์ดอยู่นะมีใครบ้างเนี่ยมีเพื่อนคุณด้วยนั่นไงฮะ
ผมมีเพื่อนด้วยเหรอครับ อ้าวคุณโดดเดี่ยวเหรอคะเนี่ย
ผมไม่ค่อยมีเพื่อนในวงการสักเท่าไหร่ นั่นไงคุณเบิ้ลน่ะคุณเบิ้ล
นี่มีรูปคุณเบิ้ลด้วย ใช่ก็นอกจากคุณเบิ้ลแล้วก็มีพี่ชายชาตโยดม
มีลุงโน่ มีดีเจนุ้ย มาด้วยนี่ไง
การันตีความอร่อยแน่นอนครับผม ร้านดังร้านนี้ Veggie Chef
ครับเรามาเริ่มที่เมนูแรกของเรา นี่เลยครับ อยากให้ทานอะไรก่อนครับ
ยำไก่กรอบ เอ้ยเป็นคน
ขันได้ ขันได้ขันแต่ไข่ ขันได้ครับ เหมือนรู้เลย
มาประเดิมกันที่เมนูแรกยำไก่กรอบ
ไก่ที่ทำมาจากข้าวสาลีแต่ได้ความกรอบชนิดที่ไก่จริงจริง
เมนูแรกติดใจแน่นอนครับ

อาหารเจไม่ได้แย่อย่างที่หลายคนคิดนะคะ
อาหารเจยุคใหม่นี่คือบอกเลยว่าอร่อยมาก

เหมือนยำหนังไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ

แล้วก็ผ่านกรรมวิธีต่างๆใด

มะเขือเนี่ยก็ทำเหมือนจริงมากเลยนะครับ

แล้วก็มีความเผ็ดแบบนิดนึง

รสชาติก็คือแบบว่าเป็นฟิลลิ่งของความยำอะแหละค่ะ

แทนที่จะใช้มะนาวเขาก็ใช้มะม่วงแทน

ต่อไปเลยนะครับคือชูชี ปลาซาบะนะครับผม
ชูชีปลาซาบะเนื้อปลาทำเองในแบบเจราดด้วยน้ำกะทิที่เคี่ยวกับพริกแกงเผ็ด
โรยหน้าด้วยใบมะกรูดซอยรสชาติเข้มข้นหอมมันเผ็ดกลาง
ทานคู่กับข้าวสวยร้อนบอกเลยว่าอร่อยเหาะ
หน้าตาหน้าตาตอนที่เราดูเนี่ยหน้าตาเหมือนมาก ชิมรสชาติดีกว่า ครับ
ได้เลยครับผม เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เหมือนไหม
เหมือนเนื้อปลามากเลยครับ ครับ เหมือนเหมือน เฮ้ยมีก้างด้วย
มีกล้างด้วยอ่าไม่ใช่ละ โอเค ไม่ใช่ใบมะกรูดครับผม
ถ้ามีกล้างคือไม่ใช่ละ
ไงฮะ ก็เหมือนเนื้อปลานะครับ แล้วก็ น้ำราดของเขาก็แบบเข้มข้นกะทิ
คือฉู่ฉี่ที่อร่อยเลยแหละก็คือความเป็นเครื่องแกงความเป็นฉู่ฉี่
แต่ว่าความพิเศษของเขาก็คือตัวนี้ของเขาไม่ใช่ปลาแท้เท่านั้นเอง
ต้องลองดูครับ เหมือนจริงมาก พี่เป๊กครับ จริงอร่อย อืม ครับครับผม
ทานมังมานานหรือยังครับ อืมพี่ทานมาหลายปีแล้วนะคะ
คือทานเป็นช่วงปีหนึ่งทานหนึ่งช่วง ปีหนึ่งทานกี่กระมังครับ
เออเออเออมันเดียวครับ
ปีนึงทานช่วงเข้าพรรษาช่วงเข้าพรรษาก็จะ สามเดือน
สามเดือนถือศีลด้วยเป็นการดีท็อก ใช่ค่ะ แม่พระของสัตว์โลกจริงๆ
สาธุเอามีดมาโกนหัวพี่เลย คือไม่ใช่หรอกพี่อะ
เริ่มต้นจากการทานมาก็คือว่าคุณถาเนี่ยเขาทานมาก่อน
เขาทานมังมาตั้งแต่แรกเลยที่มาเจอกันเราก็ไปออกเดทไปทานข้าว
พี่ก็ทานเนื้อสัตว์ปกติแล้วเขาก็ ถามเขาว่าทานไก่ไหมเขาก็บอกเขาไม่ทานไก่
เขาบอกเขาไม่ทานเนื้อไม่ทานอะไรเลยพี่ก็เลยรู้สึกเฮ้ยเขากินอะไรได้มั่งเนี่ย
สุดท้ายกว่าเขาจะบอกเราก็ไปเดทกันหลายหลายดินเนอร์แล้วจนรู้ว่าเอ้ยเขาไม่ทานเนื้อสัตว์
เขาทานมังพี่ก็เลยแบบว่าก็ยังคบกันมาต่อนะอีกหลายอีกหลายปีอะ
แล้วก็เลยมาดิวกันว่าเฮ้ยเราแบบว่า balance ไหมอะไม่งั้นมันก็จะไปเอียงไปคนละทาง
เพราะว่านี่ทานเนื้อสัตว์แล้วเขาไม่ทานเนื้อสัตว์ก็เลย balance ว่าสามเดือนที่ทานมังสวิรัติกับเขา
แล้วก็ที่เหลือเขาก็ออกมังเพื่อมาทานเนื้อสัตว์ด้วยกันหาตรงกลาง ชีวิตคู่ค่ะ สปาเกตตี้ขี้เมาปลากรอบเจ เมนูฟิวชั่นที่ผสมผสาน

ชาติแบบไทยกับเส้นสปาเกตตี้ที่ลงตัวทั้งปลากรอบเจ

เห็นความเผ็ดเนอะมีพริกด้วย

มีถั่วฝักยาวมีเต้าหู้มีพริกไทยอ่อน

ท่องอยู่ริมถนนยุโรปยุโรปยุโรป
อืม อืมเขาทำเส้นให้มันพอดีอย่างนี้ได้ไงไม่รู้
เส้นแบบ หนึบเหนียวกำลังดีเคี้ยวกำลังพอดีครับ
ว้าว หอมพริกไทยหอมเครื่องเทศมาก
อันนี้อาหารทางยุโรปแล้วครับผมเดี๋ยวโค้งตีเครื่องบินกลับมา
มาทางญี่ปุ่นกันบ้าง นี่ อุ้ ยดีอะ
ข้าวหน้าแกงกะหรี่ไก่ทงคัตสึเจเนื้อไก่เจหนานุ่มทอดจนกรอบนอก
ทานกับแกงกะหรี่ข้นข้นหอมเครื่องเทศอร่อยกลมกล่อม
ถ้าหากได้ลองแล้วรับรองว่าโออิชิ
นี่คือเดี๋ยวขออนุญาตเอาธงออกก่อนนะครับ เฮ้ยถ้าเอาธงออกแล้ว
มันก็ไม่ทงคัตสึสินี่มันมี อ๋ออันนี้เป็น signature ใช่ไหม
ไม่เอาออกก็ได้อะ ล้อเล่นนะออกได้ ปะโถ
ได้จ้ะ อันนี้พี่จิ้มให้ นี่เป็นไงดูแล ได้ครับ
จ้า ช่วยกันช่วยกัน ผมชอบน้ำน้ำซอสของเขานะ อ่า
คือมันน้ำแกงกะหรี่มันเข้มข้นมากอยากให้แจ๊คกินนี้ด้วย
มันกับกับแครอทตัวไก่กรอบก็คือดีเลยอะ
ไม่มีที่ติเรียบร้อยอร่อยมาก อือหือ อร่อยมาก
การันตีเลยครับท่านผู้ชมครับทุกเมนูอร่อยมากครับ
บอกเลยใครที่แบบว่าตัดสินใจว่าเฮ้ยอยากลองทานเจดูหรืออะไรแบบนี้
ว่าเปิดใจได้แบบไม่ยากเลยง่ายมากอร่อยเริ่มต้นที่ร้านนี้

เดี๋ยวเรามาล้างบางกันเลยไหมครับ อ่ามา ดีฮะ กินแบบเอากล้องออกไป
รับรองว่ามันจะ อันนี้อยู่นี้เยอะ ใช่ เพราะว่าตอนนี้เราอายกล้องมากเลย
อ้าปากกว้างไม่ได้จริงๆแล้วเราสามารถอ้าปากกับพี่สิทธาได้
เวจจี้เชฟ อร่อยเฉียบ ล้างบางกันเลยครับไป มาครับ กิน
โอ้โห อิ่มม่วงๆเลยครับพี่เป๊กกี้ครับผม อิ่มมาก
นอกจากอิ่มท้องแล้วยังอิ่มใจด้วย ใช่ครับผมอิ่มบุญอิ่มใจเพราะว่า
แต่ละเมนูที่เรารับประทานนะครับไม่มีเนื้อสัตว์เลยครับผม ถูกต้อง
นอกจากไม่มีเนื้อสัตว์แล้วยังไม่มีผงชูรสด้วยที่นี่ทานแล้วก็คือมีความสุข
นะครับจากทางรายการมอบให้กับพี่นิดหน่อยนะครับผม ค่ะข้างในเป็นงูเห่าเผือกค่ะ หากใครอยากลดละเลิกเนื้อสัตว์แต่ไม่อยากพลาดรสชาติอาหารอร่อยอร่อย
ที่จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
เปิดบริการทุกวันเวลาสิบโมงถึงสามทุ่มครึ่ง
อยู่ฝั่งตรงข้ามเสถียรธรรมสถานย่านวัชรพลนี่เองล่ะครับ

ตลาดที่แบบมีของเยอะของกินเยอะครับ

ของหวานก็จริงแล้วไม่ต้องไปตลาดหรอก

เดี๋ยวพี่พาไปตลาดตลาดนี้ก็มีของหลากหลาย
ถ้าตลาดย่านนี้ก็ต้องเป็นตลาดถนอมมิตร
คือตลาดถนอมมิตรเนี่ยเป็นตลาดใหญ่อยู่ค่ะ

ตลาดถนอมมิตรก็เป็นตลาดที่แบบว่าเรียกได้ว่า

เรามากันที่ตลาดถนอมมิตรวัชรพล
หนึ่งในตลาดสดที่มีสินค้า
และอาหารให้เลือกจับใจ
ใช้สอยหลากหลายครบ

เปิดบริการมายาวนานกว่าสิบสามปี
บนพื้นที่กว่าแปดไร่

และที่จอดรถมากมาย

ก็ได้รับการคัดสรรเป็นอย่างดี
และตลาดยังเคยได้รับรางวัลตลาดสดสะอาด
รางวัลอันดับที่หนึ่งอีกด้วย

เราอยู่ที่ตลาดถนอมมิตรนะครับ
ย่านวัชรพลนะครับผม

คุณแต่งตัวมาสวนกระแสมากเลยอากาศร้อนขนาดนี้

นึกดีๆครับนึกดีๆครับ ครับผมพิธีกรคู่กับดิฉัน
มาแล้วอีกนิดนึง ใช่แล้วครับผม ตัดหน้าออกไป ครับ ใช่เลยคุณคือป๋าหนุ่มสันติสุข ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ เฮ้ยใช่ไม่ใช่ ทำไมวันนี้ต้องแต่งตัวเป็นป๋าหนุ่มสันติสุขด้วยอะคะ
มาตลาดทั้งทีนะครับผมก็ต้องมี

ครับ มีเกมให้พี่เล่น อ่าครับผม ตื่นเต้นเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเรา จำลองรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ

ถ้าพี่เล่นเกมแล้วพี่ก็ต้องได้เงินล้านนะ
ได้แน่นอนครับแต่วันนี้เอาไปสามร้อยก่อนครับผม
นักสู้ชิงล้าน มันสาม

พี่ก็จะเอาไปซื้อบ้านซื้อรถวางแผนธุรกิจนะ

เยอะเกินไปครับ สามร้อย
นี้ ค่ะ ไว้จะซื้อกับข้าวดีกว่าครับ
ของกินในตลาดเนี้ยเหรอใช่ครับผมโอ้ถ้าของกินในตลาดได้เยอะเลยแหละ

ต้องฟังอินโทรเพลงครับต้องตอบว่าเพลงนี้เป็นเพลงอะไรครับ

ถ้าพร้อมแล้วไปฟัง intro เพลงเลยครับ

อะไรอะ
เฮ้ย
มันติดอยู่ที่ปลายหยักสมอง เพลงปลายหยักสมอง

กล้วยทอดดีกว่า ไม่เอาดิฉันอยากถามร้านกาแฟ
ได้ครับได้ครับ สวัสดีครับ ค่ะคุณคะ
คุณพี่ครับ สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ได้ยิน intro เพลงไหม
คะ รู้จักไหมคะว่าเพลงอะไร ได้ยินค่ะ
จักไหมคะ จำ จำชื่อเพลงไม่ได้ค่ะ
ชื่อเพลงไม่ได้ ขอบคุณที่ช่วยค่ะ จำชื่อเพลงไม่ได้อะไรอะช่วยอะไรไม่ได้เราก็ขโมยของแล้วล่ะ เดี๋ยวไปร้านต่อไปดีกว่า

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอยากให้ช่วยหน่อยค่ะ สวัสดีครับคุณป้าออกมานี่เลยครับ

แล้วเมื่อกี้เราเปิดเพลงเราเปิดเพลงได้ยินเพลงไหมคะ

รู้จักเพลงที่เปิดไหมคะช่วยหน่อยสิเป๊กอยากได้ตังค์สามร้อยจากเขาว่า สามร้อยถ้าสมมุติว่าพี่เหมียวช่วยเป๊กได้เป๊กอะ ครับ จะเอาไปทำอะไร
จะซื้อกล้วยพี่เหมียวชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งสามร้อยโอเคค่ะจริงเหรอ โอ้ย ช่วยหน่อยนะพี่เหมียวนะเพลง

ไปไปไปไป ตั้งแต่ ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย
หาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตก อะ
ฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปไหนพาไปไหน
นั่นนั่นนั่นแล้วพาไปไหนอีก พาไปนั่งจูจี

พาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ
เสียบหูให้ตั้งหลายหนอะเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที
ตกใจตื่นมานี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง
พี่เหมียวกับพี่เป๊กกี้นะครับ

เจอของทอดไปสองร้านก็กินเพลินซื้อเพลินไม่รู้
และร้านต่อไปที่สองคนนี้จะแวะ

ตามเขาไปกันดีกว่าครับ

เหรอคะกล่องนึงขายถึงสองปีสามปีเลยเหรอคะ สูตรเด็ดคืออะไรคะทางร้าน อยู่กับน้ำจิ้มครับแล้วก็จำนวนเกี๊ยวเราแบบ
ไส้เยอะครับ ข้างในจะมีหมูเด้งแล้วก็มีกุ้งครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มซีอิ๊วดำ กล่องเล็กสี่ห้าใหญ่เก้าสิบ ไส้เยอะมีมีไส้อะไรบ้างครับ อ๋อ ราคากล่องเท่าไหร่คะ อันนี้เกี๊ยวหมู อันนี้เกี๊ยวกุ้ง ได้ น่ากินมากครับ อันนั้นเกี๊ยวกุ้ง ค่ะ โอ้ดูดีมากเลยอะ
เทียมเจียวนี่มีเฉพาะที่ตลาดถนอมมิตรนะ
ที่กระบี่ไม่มีนะ เพราะว่ากระบี่ไร้เทียมทาน ทำไมครับ ข้างในดีมาก คุณ และที่สำคัญนะครับ

ได้ กุ้งจริง เอากลับบ้านดีกว่า อย่างละกล่อง ครับผมขอบ อะ จัดนะครับ
คุณครับไปเลยครับไปเลย เฮ้ยไม่ได้จ่ายตังค์ อ้าว
หาของอร่อยกันต่อเถอะครับ ถ้าเข้ามาถึงตลาดสดเลยนะ เราอะเขาพากันไปซื้อของแบบว่า แจ๊ค ทางไหนแน่ เอาแล้วไม่บอกพี่ พี่ก็เห็นไก่เหลืองอยู่ตรงนี้พี่ก็อยากดูไก่เหลือง เยอะมาก ครับ มาทางนี้ครับผม

นี่ไงขนมสายไหม อืมสาย

อุ๊ยขนมหวาน แม่ค้าสวยจ้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ลูกตาลเชื่อม ข้าวฟ่าง นี่เป็นข้าวฟ่างค่ะ ข้าวฟ่างบัวลอยเผือก
บัวลอย เปียกปูนสดค่ะ เปียกปูน ผมบอกเลยว่าอันนี้เข้าทางผมมากเลยครับ
ทำไมคะคุณชอบขนมไทยไหมผมชอบขนมไทยแล้วก็ขนมหวานมากมากครับ
คุณชอบไหมคะหรือคุณชอบขนมเอาดี ชอบทั้งสองก็ได้อะ

นกตลอดทำไมทำไมทำไมต้องนกตลอด นกตลอดยังไงยังไงยังไงก็นกตลอด
เพลงคุณเหรอคะเนี่ย เพลงใหม่เหรอคะ เพลงผมเองครับ เพลงใหม่ล่าสุดเลยครับครับ
เมนูแนะนำครับ เปียกปูนสดนะคะ แล้วก็บัวลอยเผือกค่ะ
เปียกปูนสดด้วย ดูดิ แล้วแล้วก้อนบัวลอยเขาคือดูดีมากเลยอะ

เป็นไง อร่อย
โหยบัวลอยดีมาก อันนี้ปัก หมุดเลยนะปักหมุดเลยปักหมุดไว้เลยว่าดีเกิน ไปครับ
มาตลาดถนอมมิตรของหวานอาหารของไทยต้องที่นี่
แล้วก็จะมีเป็นขนมถ้วยที่เด่นๆของที่ร้านเราอะค่ะ
โอ้โหดีมากเลยอะเอากลับบ้านดีกว่าหนุ่มถ้วยอะ

จะขายเป็นกล่องนะคะ กล่องละสามสิบค่ะ

แม่
นี่แค่เดินแวะชิมนะครับเนี่ย

ไปนั่งกินกันต่ออีกสักยกดีกว่า

มันอะไรทำไมดูน่ากิน อันนี้แค่ของหวานนะครับผม
ของหวานแต่นี่แบบเป็นอาหารหลักของตลาดที่นี่ครับผม

ของพี่นะก๋วยเตี๋ยวคั่วคือดีมากหอมกลิ่นความคั่วของกระทะที่เป็นเอกลักษณ์ signature ของเขาอะ
ส่วนตัวปลาหมึกกรอบก็คือเด้งไก่ของเขาไม่ใช่ไก่ธรรมดาเป็นไก่หมักด้วย
ส่วนตัวเส้นบอกได้เลยว่าเป็นแป้งที่หนึบหนับมากอร่อย
ของผมนะครับผัดไทยนะครับไม่ต้องปรุงเลยครับเพราะว่ามันครบรสมาทุกรสอยู่แล้วครับผม
เส้นแบบก็มีความนุ่มแล้วก็มีความหนึบนะครับผม
อร่อยทุกอย่างเลยที่นี่อาหารอร่อยมากค่ะ
ใครที่อยู่ย่านนี้เป๊กมั่นใจว่าน่าจะรู้อยู่แล้วว่าร้านที่นี่นะคะตลาดถนอมมิตรว่าร้านไหนอร่อยบ้าง
ส่วนคนที่อยู่ย่านอื่นแล้วอยากมาลองชิมเป๊กบอกได้เลยว่ามาได้ค่ะตลาดเขาสะอาดมากเดินนี่นะคะ
ไม่มีแมงสาบไม่มีหนูวิ่งสักตัวหนึ่งเลย แล้วก็มีถังขยะเป็นโซนโซนโซนอ่าสะอาดจริงครับ
ไว้ให้คอยทิ้งอยู่ตลอดเวลาดีมาก ตอนนี้เราก็ เดินชิมเดินช็อปมาเกือบทั่วตลาดแล้วนะครับ ค่ะ
บอกได้เลยว่าตลาดถนอมมิตร อร่อยเชียบ
หนึ่งในตลาดสดขึ้นชื่อว่าเป็นทำเลค้าขายย่านวัชรพลมีสินค้าและของอร่อยเด็ด
ให้เลือกล้างบางแบบครบจบในที่เดียวต้องนึกถึงตลาดถนอมมิตรแห่งนี้
เปิดให้บริการแบบไม่มีวันหยุดตั้งแต่ตีห้าถึงเที่ยงคืน
วัชรพลไปทั้งสิ้นแปดร้านยี่สิบเมนู
ครั้งหน้าแซ็คจะพาไปล้างบางกันที่ไหนกับใคร
พี่เป๊กกี้ครับ รู้สึกยังไงบ้างครับผม? ครับ
อิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหารค่ะ สำราญมากอิ่มมาก อ่าครับผม
ลำไส้พี่คือแน่นมากตอนนี้อิ่ม อร่อย ผมยังไม่ผมยังไม่อิ่มเลยนะครับ
แซคนี่ถือว่าแบบโอ้โหเจ๋ง มาก อยู่ได้ครึ่งท้องเองครับ อืม
แต่ว่าพี่ภูมิใจอย่างหนึ่งที่พี่มาวัชลพลแล้วพี่กินเยอะเพราะว่าอะไร

ขึ้นชื่อว่าวัชรพลบอกได้เลยโอ้ยสุดยอดของสุดยอดอ่า
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เป๊กกี้นะครับที่มาร่วมรายการกับเรามากินล้างบางกับเราในวันนี้นะครับ

ง กินล้างบาง เป็นไงครับ แม่ตลอดเลย